แล้วก็มาถึงวินาทีที่สำคัญนะครับที่จะตัดสินชะตาอนาคตครอบครัวของคุณกุ้งจากกรุงเทพมหานครว่าจะสามารถ
คว้าทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้านไปต่อลมหายใจ ต่อชีวิตให้กับคนที่เธอรักได้หรือไม่นะครับเพราะว่าตอนนี้บ้านช่อง
ก็กำลังจะถูกยึดไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้ได้ทุนสักก้อนหนึ่งก็คงจะเป็นการดีเอาใจช่วยกันนะครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เรามาฟังเฉลย ข้อแรกจากเรื่อง วัยพฤษเพชรสุพรรณครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ วัยพฤษเพชรสุพรรณมีชื่อจริงว่าอะไร

พ่อแดงเลือกตอบตัวเลือกที่สองพาน

ครับครับครับครับ

พ่ออย่าใจหายเลย

มีชื่อจริงว่าพานสกุณีนะครับ
เกิดเมื่อวันที่เจ็ดมีนาคมพศสองพัน
สี่ร้อยแปดสิบห้า ที่อำเภอบางปะม้าจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
พ่อแดงนะครับทำได้ทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท

ผมจะเลือกเฉลยข้อที่สองจากเรื่องบ้านของเราครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ภาพใด คือลายเหล็กดัดที่ติดตรงประตูบ้าน

เลือกตอบตัวเลือกที่สามภาพที่สามซึ่งเป็นคำตอบที่
ถ้าถูกข้อนี้นะครับข้อที่สอง

หนึ่งหมื่นบาทนะครับ ถ้าไม่
ถูกครับ
ในภาพนี้นะฮะอย่างที่เห็นนะครับว่า
เป็นบ้านของเขาจริงบ้านของเราจริง
เขาเข้าออกอยู่ทุกวันนะครับ

คุณกุ้งทำได้สองข้อผ่านไป
หนึ่งหมื่นบาท

ฝ่าฟันอุปสรรคไปให้ได้
เพราะฉะนั้นจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ภาษาอังกฤษบนเสื้อของตัวการ์ตูนนี้ คืออักษรใด

แม่เลือกตอบตัวเลือกที่๒

ข้อนี้นะครับมีมูลค่าหนึ่งแสน
บาทและเราจะได้ไปลุ้นเงินล้านกัน
ว่าขอให้ถูกเท่านั้นนะต้องไม่ผิดนะ
ถึงจะไปลุ้นเงินล้านในข้อต่อไปนะครับถูกไม่ถูก
ถูก
บ
Oh man. เฮ้ย
ภาษาอังกฤษบนเสื้อของตัวการ์ตูนนี้

แม่ร้องไห้เลยอะ

สรุปเงินรางวัลกันก่อนครับตอนนี้
ครอบครัวของคุณกุ้งจากกรุงเทพมหานครนะครับ

แสนบาท
ในข้อต่อไปข้อสุดท้ายนะครับ
จากเรื่องวัดพรพระร่วงประสิทธิ์
และคำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือ
วิหารในภาพนี้มีชื่อว่าอะไร

พี่ปูนะครับ ตอบตัวเลือกที่
นั่นก็คือวิหารพรพระร่วงวิเสเสอิ
ซึ่งเป็นคำตอบที่
ไม่ขึ้นอยู่กับข้อนี้
ผิด

ชื่อเต็มนะครับคือวิหารหลวงพ่อพระร่วงวิเศษเสอิ
ตอนนี้นะฮะขอสรุปกันก่อนว่าครอบครัวของคุณกุ้ง
จากจังหวัดกรุงเทพมหานครได้รับทุนอยู่ที่หนึ่งแสนบาท

คุณผู้ชมครับ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ
ใครก็อยากได้ลาบก้อนนี้นะฮะ
ครอบครัวของคุณกุ้งจากกรุงเทพมหานครก็เช่นเดียวกัน
เพราะนอกจากโรคนี้จะมาทรมานกายที่เจ็บป่วย
แล้วก็ยังทรมานใจคนในครอบครัว
ที่ต้องเห็นคุณกุ้งนั้นเจ็บปวดซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ
ทางรายการของเราก็ขอเป็นสะพานบุญ
ให้กับคุณผู้ชมได้ส่งมอบลาบอันประเสริฐนี้นะครับ
จริงแล้วเนี่ยถ้าช่วยเหลือให้เขาเนี่ยได้ลืมตาอ้าปากได้
ผมพูดจริงนะว่าครอบครัวนี้วันนี้เราภูมิใจกับเขา
แต่เขาก็ต้องใช้ไปรักษาเนื้อรักษาตัว

ฝากครอบครัวของคุณกุ้งไว้อีกสักหนึ่งครอบครัวนะครับ
แล้วก็อยากจะฝากวิงวอนนะกับเจ้าหนี้
ว่าเราไม่ได้หนีไปไหนแล้วนะครับ
เราก็จะต่อสู้กันพอที่จะมีกำลังใจแล้วเนาะ
ขอบคุณมากนะครับขอให้คุณพระคุ้มครองนะครับ
ขอบคุณครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่เฟซบุ๊คเกมต่อชีวิต

เงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทได้

เวลาทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองในเกมต่อชีวิต
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ

เงินจำนวนนี้สิ่งแรกเลยที่หนูจะทำก็คือ
เอาไปใช้หนี้ค่าบ้านนะคะ
แล้วก็จะเอาส่วนที่เหลือมารักษาตัวเอง
เพื่อจะได้มีแรงร่างกาย
กลับมาดูแลพ่อและแม่ต่อไป

ที่ทำให้หนูครอบครัวเล็กได้มาต่อชีวิต